หน้ากากเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยป้องกันโควิด
แต่ในขณะเดียวกันก็ปิดกั้น
ไม่เห็นรอยยิ้มของคนไทยมานานกว่าสองปี
ทุกคนยอมแลกรอยยิ้ม เก็บไว้ภายใต้หน้ากากนั้น
เพื่อป้องกันไม่ให้รอยยิ้มสำคัญของใครบางคนต้องหายไปตลอดกาล
รอยยิ้มที่ถูกปิดกั้น จะถูกเปิดออกอีกครั้ง
ทุกรอยยิ้มและทุกลมหายใจคือความสำคัญที่กลุ่มปตทมองเห็นมาโดยตลอด
กลุ่มปตท พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุน และพร้อมเป็นพลังหนุนหลังให้กับบุคลากรด่านหน้า
ด้วยโครงการลมหายใจเดียวกัน กลุ่มปตท.
ที่ผ่านมา ปตทได้เร่งส่งมอบเครื่องช่วยหายใจ เครื่องให้ออกซิเจนอัตราไหลสูง
ให้แก่โรงพยาบาลในพื้นที่วิกฤตและมีความจำเป็นเร่งด่วนรวมกว่า สามร้อย แห่งทั่วประเทศ
สนับสนุนงบประมาณและอุปกรณ์ทางการแพทย์ในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม เจ็ด แห่ง
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จวบจนถึงปัจจุบัน กลุ่มปตทได้สนับสนุนความช่วยเหลือทุกด้านในภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า
รวมแล้วกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท
และกลุ่มปตทยังได้จัดตั้งหน่วยคัดกรองและโรงพยาบาลสนามแบบครบวงจร End to End เป็นการตรวจรักษาแบบครบวงจร
โดยมุ่งเน้น ตรวจเร็ว แยกเร็ว รักษาเร็ว

ส่งผู้ป่วยเอ็กซเรย์ปอด
และเข้าระบบเป็นผู้ป่วยโรงพยาบาลปิยเวชทันที
จะสามารถคัดแยกระหว่างผู้ที่ไม่ติดเชื้อกับผู้ที่ติดเชื้อได้อย่างรวดเร็วขึ้น
และสำหรับผู้ที่ตรวจพบว่าติดเชื้อ ก็จะเข้าสู่กระบวนการเข้ารับการรักษาตามระบบในขั้นตอนถัดไป

โครงการลมหายใจเดียวกัน มีมาตรการแบ่งผู้ป่วยออกเป็น สาม ระดับตามความรุนแรง

ผู้ป่วยระดับสีเขียว
สำหรับผู้ป่วยในระดับสีเขียว ที่สามารถดูแลตนเองเบื้องต้นที่บ้านหรือในชุมชนได้
จะได้รับมอบกล่องพลังใจคนไทยไม่ทิ้งกัน
พร้อมทั้งมีระบบติดตามอาการของผู้ป่วย
โดยกล่องพลังใจคนไทยไม่ทิ้งกัน
ประกอบด้วยชุดอุปกรณ์ทางการแพทย์และยาที่จำเป็น
รวมถึงยาฟาวิพิราเวีย
ผู้ป่วยสามารถเลือกเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยระดับสีเขียวได้
จำนวนกว่า หนึ่งพัน เตียง
รองรับผู้ป่วยที่ส่งต่อมาจากหน่วยคัดกรองได้อย่างเป็นระบบ

โรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยระดับสีเหลือง
เปิดให้บริการในพื้นที่กรุงเทพมีเตียงผู้ป่วยจำนวน สามร้อย เตียง
ผู้ป่วยระดับสีแดง
โรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยระดับสีแดง
กลุ่มปตทขอเป็นส่วนหนึ่ง

เพื่อให้คนไทยกลับมาเปิดหน้ากาก

และหายใจได้อย่างเต็มปอดอีกครั้ง
เพราะเราทุกคนล้วนมีลมหายใจเดียวกัน